มาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดหนองคายเสียสังหาริมทรัพย์ค่ะ
เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเขาบอกว่ามีมือดีเอาถุงเลือดมาปลาบ้านสองครั้ง
รถเสียหายของที่อยู่หน้าบ้านมันได้รับความเสียหายนะคะ
เท่านั้นแหละค่ะไปติดกล้องวงจรปิดแล้วคนร้ายมาตามนัด
จ๊ะเอมาครั้งที่สามถือถุงเลือดมาเหมือนเดิมเลย
แต่ทีนี้มีท่าทีท้าทายและภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละเป็นหลักฐานสำคัญ
ตำรวจบอกเห็นหน้าแล้วก็ น่าจะ รู้เนี่ยโยนเข้าไปแบบเนี้ย เนี่ยโดนบริเวณบ้าน โอ้โหนี่ไง คะ
กระเด็นไปโดนสารเขาบอกสารก็ได้รับความเสียหาย

ใช่นะคะแล้วก็นี่ค่ะชี้มาที่กล้องแบบนี้ทำท่าทีท้าทายเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องร้องเรียนจากนายนิติกรจิตประสงค์นะคะ
เป็นชาวหนองคายบอกว่าถูกคนร้ายเอาถุงเลือดมาปลาใส่บ้านพัก
อยู่ที่ตำบลโพชัยมาสามครั้งทรัพย์สินได้รับความเสียหาย
กล้องวงจรปิดถูกทำลายหน้าจอสารพระพิคเนธมีคราบเลือดติดกระโปรงรถ
ถูกเลือดที่มันไปติดเนี่ยมันไปกร่อนสีรถได้รับความเสียหายเนี่ยนะคะ

นอกจากนี้บอกว่าครอบครัวทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์สร้างบ้านจัดสรรขาย
ก่อนหน้านี้เคยมีวัยรุ่นใช้มีดมากรีดป้ายโครงการขายบ้าน
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นวัยรุ่นคึกขนอง
ต่อมาที่บ้านพักถูกปลาถุงเลือดสามครั้ง
นับแบบนี้ครั้งแรกเกิดขึ้นตุลาคมปลาไปเก้าถุง
ครั้งที่สองโดนไปอีกสิบสามถุงและหลังจากนั้นก็เลยติดกล้องวงจรปิด
กะจะจับโจรให้ได้ล่าสุดที่เกิดขึ้นคือ
ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองแต่ว่ามาน้อยนะคะ

ทีนี้ครั้งที่สามติดกล้องวงจรปิดไว้แล้วไง
ก็สามารถจับภาพคนร้ายได้อย่างชัดเจนนะคะ

ลักษณะรูปร่างท้วมหน่อยนะคะสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ
มีผ้าคลุมหน้าสวมหมวกกระน็อกทับอีกที
เดินผ่านหน้ากล้องช่วงที่เดินผ่านหน้ากล้องนี่แหละ
มีท่าทางท้าทายชูนิ้วทำเป็นปืน
เล็งมาที่กล้องวงจรปิดยิงปิ้วปิ้วนอกจากนี้ยังทำท่า
เอามือปาดคอตัวเองด้วยนะเป็นลักษณะของการข่มขู่
หลังจากนั้นตรงไปที่หน้าบ้านโยนถุงเลือดเข้ามาในบ้าน
แล้วก็เดินย้อนกลับไปเอาสายเคเบิ้ลฟาดใส่กล้องวงจรปิด
เสียหายไปสองตัวหลังนั้นหลังจากนั้นก็หลบหนีไปนะคะ
คนที่ร้องเรียนบอกเพิ่มเติมนะคะบอกตัวเองก็ไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อนนะ
แล้วทีนี้เขามองอีกด้านหนึ่งเขาบอกว่า มีคนมาทำคุณสัยหรือเปล่า ค่ะ
เพราะว่าถุงเลือดนับรวมมันไปสิบสามถุงไง
สิบสามมันเป็นตัวเลขไม่เป็นมงคล เขามอง แบบนี้ เออถ้า เกิดว่ากลับด้านเนี่ย
มันก็จะกลายเป็นคำว่าผีไง อ่าเขาบอกว่าเอ๊ะเป็นเรื่องไสยศาสตร์หรือเปล่านะคะ
ส่วนครั้งสุดท้ายจงใจเขาบอกคนร้ายในจงใจปลาให้ถูกสารพระพิคเนธด้วย
เขาก็มีความศรัทธานะคะแต่เขาก็คิดไปเอ๊ะแต่แต่แต่แต่
ย้อนกลับไปเคยมีปัญหาขัดแย้งเรื่องแบ่งมรดกเหมือนกันเมื่อสิบปีก่อน
ซึ่งเรื่องนี้ให้รายละเอียดกับตำรวจไปแล้วนะคะ เรื่องคดีพันตำรวจเอกเกษมมุทาพร
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคายได้รับแจ้งเหตุบอกก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว
หลักฐานแล้วโดยเฉพาะคราบเลือดเนี่ยส่งไปตรวจพิสูจน์เบื้องต้นเป็นเลือดสัตว์นะคะ
แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นสัตว์ชนิดใดและตอนนี้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่หาหลักฐานเพิ่มเติม
โดยมีความคืบหน้าแล้วสำหรับคดีแต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
ล่าสุดรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วและตำรวจบอกว่าน่าจะได้ตัวเร็วนี้ค่ะ